มาดูพิธีกรคนเก่งของรายการของเราบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับรายการเกมรับจำนำเดือดร้อนเมื่อไหร่
เอาของดีที่คุณมีหรือเอาของคู่ใจคุณมา
แล้วมาท้าทายชีวิตกันกับรายการเกมรับจำนำ
คุณผู้ชมค่ะพี่เอชายามิดชัยงานนี้บอกเลยว่าเป็นพิธีกรไป
ทุกเทปน้ำตาคลอทุกเทป เพราะอะไร เออเรื่อง ไม่ง่าย
เทือนใจมันโดนหัวจิตหัวใจ
ชีวิตนักสู้เหมือนกันสำหรับพี่เอชายามิดชัยคุณผู้ชมค่ะ
กว่าจะมายืนประสบความสำเร็จตรงนี้
ชีวิตก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปพี่เอก็เคยเล่านะ
พี่ก็อยู่บ้านสังกษีลำบากลำบลมาก่อน

รายการเกมรับจำนำเปิดโอกาสให้ผู้เข้าแข่งขันทางบ้านมาร่วมแข่งขัน
แล้วก็นำเสนอเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป
บ้านคือฟังแล้วโอ้โหชีวิตพี่ทำไมมันยากขนาดนั้น
ซึ่งพี่เอชายาค่ะในฐานะหนึ่งในพิธีกรของรายการ
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเราแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
เคสไหนที่พี่เอแล้วก็พี่เบ้นพรชิตานี่นะช่วยได้
อยากจะอาสาช่วยแบ่งเบานะอย่างบางงานเนี่ยนะฮะเขามา
ลูกหลานชุดนักลงนักเรียนขาดแคลนอันไหนที่พี่เอพี่เบ้นพอจะช่วยได้
เอาช่วยเต็มที่ให้กับผู้เข้าแข่งขันแถมกันไปด้วย
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าฟังเรื่องราวต่างแล้ว
โอ้โหมันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่แทบทุกเทปอะค่ะ
แล้วก็เล่าเสริมด้วยว่าชีวิตของพี่เอกว่าจะมีวันนี้ได้ครั้งหนึ่งของชีวิต
วิตชัยยามิตรชัยเคยลำบากถึงขั้นที่ข้าวไม่มีจะกินมาแล้วเพราะฉะนั้นเข้าอกหัวใจเข้าใจทุกคนเลยกับผู้เข้าแข่งขันพร้อมส่งกำลังใจกับทุกชีวิตสู้ๆเข้าอกเข้าใจหัวอกเดียวกันค่ะ ค่ะ พี่กับน้องเบ้นหลังกล้องหลังไมค์เดี๋ยวพี่อะ ช่วยนะลูกนะนู่นนี่นั่นนะครับ
อันนี้ไม่ได้มันเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ต้องบอกให้รู้
แล้วน้องบอกว่าพี่เอพี่เอไม่ต้องซื้อคือน้องไม่มีชุดนักเรียนใหม่เลย
จนเข้ามสองแล้วขึ้นมสองอะไรอย่างนี้นะครับน้องไม่มีเสื้อผ้า
เราก็เลยบอกเดี๋ยวจัดการให้ลูกเดี๋ยวนั่นทำเป็นจัดให้หมดเลย
น้องจะได้มีรองเท้าใหม่เสื้อใหม่ใส่ไปสักที
เพราะพี่เคยผ่านความลำบากตรงนั้นมาพี่ลำบากจนขนาดว่าข้าวก็ไม่มีกินนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะรับรู้ถึงความจนได้เรารับรู้ได้
แล้วเด็กบางคนที่มาเนี่ยนะครับเขาต้องปากกัดตีนถีบเพื่อช่วยเหลือครอบครัว
เสียสละบางคนไม่เรียนก็ได้ออกมาทำงานก่อนช่วยแม่อย่างน้อยนะ
พี่คิดว่าพี่ทำรายการพี่ได้ทำบุญทุกครั้ง
แต่พูดก็พูดคุณผู้ชมรายการเกมรับจำนำเรา
พิธีกรคนไหนก็ไม่เหมาะเท่าพี่เอชายาแล้วเพราะอะไร
จนมาก่อนรู้มาก่อนว่าคำว่าไม่มีเนี่ยมันเป็นยังไงมันลำบากขนาดไหน
พี่เอเคยเล่านะวันนั้นมาบันเทิงไทยรัฐพี่เอเคยเล่าให้ฟังว่า
บ้านพี่เอนี่นะเมื่อก่อนนะก่อนจะมาเป็นเอชยามิชัยเนี่ย
สังกษีโรงลิเกคุณผู้ชมไอ้ที่เขาไม่ใช้แล้วผูกพังเนี่ย
งัดแล้วก็แงะออกมาเอามาทำบ้านเป็นเพลิงอยู่อาศัยกันไป
ข้าวขอข้าววงข้าววัดบ้างอะไรบ้างกว่าจะมาเป็นชายามิดชัยวันนี้
ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันด้วยแล้วก็ให้กำลังใจพี่เอพี่เบ้นด้วย
ฉันก็ดูเหมือนกันอยู่ร้านลาบเงยขึ้นมาโอ้โหกำลังบทโศกเลยร้องไห้ เลย เผ็ดหรือว่าไง

หลายคนบอกดูแล้วน้ำตาไหลน้ำตาแตกคือจริงนะมันมีชีวิตแบบนี้อยู่นะ